ตอนนี้เรา สถานะกับตอนนี้ ยังไงคะ
อย่างที่พี่อาจบอกไปค่ะ
เราเราเราเลิกกันแล้ว มัน
มันมาจากอะไรอะปาง เออจริง

มันมาจากที่เราสองคนคุยกันไว้

จริงๆเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของเราสองคนเลยค่ะที่

ที่เรามีข้อตกลงกันไว้

แล้วก็พอวันหนึ่งที่มันแบบ
เราพยายามมองข้ามปัญหาไปเรื่อยๆ

อยู่ด้วยกันมันดีอยู่ด้วยกันมันมีความสุขเลย
แต่ว่าปัญหาพวกนั้นคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะ

ไม่หนัก แต่ว่ามันไม่เบา

จริงๆอันนี้เป็นฝ่ายไหนที่แบบตัดสินใจหรือว่าทำผิดข้อตกลงของเรา

แต่ว่ามันแค่ มันแค่ไม่ไปถึงจุดที่จะข้าม step ต่อไปได้
มันไม่ได้มีฝ่ายไหนเป็นคนตัดสินใจ
แต่ว่า คุยกันแล้วว่าเออถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ต่อไป

ที่จะข้ามคืออะไรคะ แต่งงาน แสดง
ราะเรามองอนาคตแต่เขาไม่ได้มองกับเราด้วย เขามองอนาคตร่วมกันกับเราแน่นอนค่ะพี่อาจคือพี่อาจเป็นคนดีเนาะพี่อาจเป็นคนน่ารักอะเราก็เราก็รู้ว่าเขาเป็นคนน่ารักไม่งั้นไม่คบมาห้าปีอย่างนี้หรอกแต่ ว่าเอ่อถ้าวันหนึ่งคือเราโตแล้วอะพี่เราไม่ได้คบกันแบบว่าเฮ้ยไปเที่ยวกันเถอะ เออ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะไม่ถ่วงเวลา
เอ็นดูรักมันรักมันหวานมันหามติดที่อะไรอะคะ มันมี
มันมีปัญหาอยู่แล้วค่ะ มันมีปัญหาของเราสองคน
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่ามันข้ามไปไม่ได้
มันเป็นปัญหากันสองคนไม่เกี่ยวกับครอบครัวหรืออะไร ใช่ใช่เออเออเรื่องนี้

แจ้งนิดหนึ่งไหมคนมองว่าเป็นเพราะว่าครอบครัวเราไม่ปลื้มฝ่ายชายอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไม่ปลื้มพี่อาจไม่สามารถเข้าออกบ้านปาได้ถึงห้าปีนะ เออไม่ อืม
จริงเลยเพราะว่าปางเนี่ยเป็นเป็นครอบครัวใหญ่
อยู่กับพ่อแม่พี่ชายคุณตาคุณยายตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ที่บ้านก็เอ็นดูเขาไปถามเขาก็ได้
จุดที่มันเริ่มระหองระแหงนี่คือปีที่เท่าไหร่คะที่เริ่มแบบว่า
เหมือนจะไปในทิศทางเดียวกันไม่ได้แล้วอะค่ะปาง ไม่มีจุด
แต่ว่าแค่เราพยายามมองข้ามปัญหาตลอดเวลา ทำไมเราไม่ไม่พยายามที่แบบว่าจะแก้ปัญหานี้ พยายาม
แล้วพี่พยายามทุกปี ทุกปี ถ้าห้าปีก็ห้า กี่ครั้งอะบาง แสดงว่าเป็น เป็นตั้งแต่ปี
มองข้ามมาเรื่อยๆดีกว่า อืม คุยกันยังไงครับ ป้างค่ะ สองคนคุยกันยังไงตกลงกันต่อหน้าหรือว่าคือแล้วแล้วอะไรมันเป็นจุด แตกหักที่ตกลงกันต่อหน้าค่ะพี่เราโตๆกันแล้วเนาะหนูก็จะสาม
แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกันต่อหน้าเลย แล้วก็พี่อาจเขาก็น่ารักเขาปลอบใจหนู
ด้วยซ้ำ อะ อะไร คือ อะไรคือจุด แตกหัก ที่ แบบว่าไม่ไปต่อแล้ว อืม อะไรเป็นจุดแตกหัก ที่ เรารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ เราโตขึ้น เราโตขึ้นแล้วเราก็จุด ที่ทำให้หนูแบบรีบตัดสินใจนิดนึง
เพราะว่าแม่หนูเป็นกระดูกพรุน หนูรู้สึกว่าหนูจะต้องรีบก้าวไปข้างหน้า
เพื่อจะต้องดูแลแม่ให้ดีที่สุด อะไรแบบเนี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย อืม
เรามัวแต่ดูแลตัวเองเอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งหรือเปล่า
จนไม่ได้มีเวลาดูแลครอบครัวแบบนั้นนะคะเราก็เลยรู้สึก ต้องรีบตัดสินใจอะไรบางอย่าง แล้วเขา
แล้วเขาเสียใจไหมกับการที่ เลือกแบบ เสียใจ พี่หนูก็เสียใจ
เรากับเขาใคร hurt มากกว่ากันนะวันนั้นที่คุยกัน หนูณวัน
นะคะหนู วันนั้นนะ คือเราก็ร้องไห้เลย

ถ้าไม่มีพี่อัดก็คงผ่านวันนั้นมาไม่ได้อะ
เขาแบบไม่ร้องเลยแล้วก็ คอยตบไหล่ด้วยซ้ำอะ อ่า เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราต้องเราล้มแล้วเราต้องรีบลุกเนาะ ค่ะ
ฝากบอกพี่อาจด้วยว่าเราต้องรีบ

แปลว่าการมันเป็นการตัดสินใจที่ยาก
มันเป็นการตัดสินใจที่ยากแน่นอนไม่งั้นไม่ไม่ถึงห้าปี
แปลว่าทุกครั้งในหนึ่งหนึ่งปีที่ ผ่านมาก็ คือป้าป้า ก็คิดเรื่อง นี้ตลอด จะ มี มี ทุกครั้ง

แต่ก็ เสียเวลากับห้าปีที่ผ่านมาไหมแม่ปาง
พี่คนนี้เขาใจดีเขาน่ารักเขาเป็นคนคิดบวกนะพี่เนาะ
เขาเป็นคนน่ารักคนหนึ่งเลยอะ
ปีที่ผ่านมาหนูไม่เคยรู้สึกว่าหนูเสียเวลากับเขา
หนูมีความสุขที่ที่ได้ใช้เวลากับเขา

ห่วงพี่อาจ ก็ห่วงอยากให้เขามีชีวิตต่อไปที่ดีงาม
คือสิ่งที่เขาเป็นอยู่ที่เป็นตัวเขาอะมันจะทำให้เขาได้สิ่งที่ดีมากอยู่แล้ว
ห่วงเขาขนาดนี้ทำไมไม่เลือกที่จะดูแลเขาเองเลยล่ะ เออ

ป้ายังดูเสียดายเนาะกับความรักครั้งนี้
เขาเป็นคนดีค่ะ ใครได้เข้าไปก็โชคดี
มันโอ เคมัน จะมีโอกาส กลับมาไหมคะ?เออมันจะมีโอกาสได้กลับมา
ยังรักเขาอยู่ไหมคะ เปิดโอกาสให้เขา

นะณตอนนี้หนูว่ายัง ยัง แล้วก็

คิดไหมว่าความรักของเราสักวันหนึ่งมันอาจจะแบบ
มันสามารถเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นได้ อืม
ความรักหนูที่หนูรักเขานะเท่าเดิม
แต่มันจะไม่ใช่เชิงนั้นอีกต่อไปแล้ว

หนูจะพร้อมที่จะดูแลเขา

ด้วยความที่หนูเป็นคนรักครอบครัวมาก

แล้วก็คนที่จะมาเป็นคนต่อไปก็คือ
ต้องฝากให้เขารักครอบครัวหนูมาก

เป็นจุดเนี้ยคือหนูรู้สึกว่าหนูอยาก
ดูแลตัวเองให้ดีเพื่อที่จะดูแลครอบครัวให้ดี

หนูกับพี่อั๋นดูแลกันละกันอยู่สองคน อืม ค่ะอ๋อ

เคย เคยถามเขาไหมว่า โตสังคมมัน
ถ้าสักวันหนึ่งเขาอยากที่จะมาดูแลครอบครัวเราไหม เขาเขา

แล้วณวันนี้เราวางเขาไว้ในสถานะอะไรครับปราง

ที่ที่สนิทสนมสามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องไหมหรือว่ายังไง ยังไม่ยังยัง

มั่นใจจริงๆว่าผ่านไปสักแป๊บหนึ่ง
ให้เราและเขามีสติมากๆกันทั้งคู่อย่างเงี้ย
เราจะเป็นแบบคนที่ปรึกษากันได้ทุกเรื่อง
แสดงว่าหลังจากที่ บอกลากันก็ ยังไม่ได้เจอกันเลยคือตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันเลย
ไม่ได้คุยกันเลย แปลว่ายังทำใจ
ไม่ได้ถ้าเราจะต้องเจอเขานะตอน ทำใจได้พี่

ไม่ได้แบบไม่เจอกันแล้วร้องไห้ให้พวกพี่เห็นแน่นอน

นานเท่าไหร่คะ จากวันนั้น พักใหญ่